การที่รถจะซ่อมถึงมูลค่าสามแสนบาทหรือต้องเปลี่ยนเครื่องเนี่ย
แสดงว่าอาการมันต้องหนัก แสดงว่าใช้มาแค่ หกเจ็ดเดือนเนี่ย
แล้วเราเป็นคนขับรถปกติคือก็เหยียบปกติเหมือนชาวบ้านขับอะ
แล้วเราไม่ได้เอารถออกจากจังหวัดไกลไกลสุดเต็มที่คือพัทยา
ครับ หรือสวนพึ่งราชบุรีแค่นี้เอง ก็ไม่ได้ไปไกลกว่านี้
เพราะฉะนั้นคือการใช้งานปกติแบบนี้แล้วรถมันพังได้ขนาดนี้
แสดงว่าเขาอาจจะต้องมีปัญหาอยู่นานแล้วแล้วปัญหามันมาเรื่อย
มันก็อาจจะมาแจ็คพอร์ตตรงเราไง แต่ประเด็นหนักกว่านั้นคือ อ่า
ยังโชคดีว่าไม่ตายไง ที่รถมันไม่ระเบิดในวันที่ควันขึ้นอืมอ่า
ก็เลยไปปรึกษากับพี่รณรงค์ว่าอย่างเงี้ยแล้วท้ายที่สุดอะ
ใครจะต้องรับผิดชอบรถให้หนู หนูจะต้องมานั่งจ่ายเองเหรอ
ทั้งทั้งที่ มันก็ไม่น่าจะใช้ความผิดเรา เพราะถ้าเขาเอารถถ้าเขาเอารถ คือตอนที่ไป ไปหา
ที่ดีมาขายหรือคนที่มาขายให้เต็นท์น่ะเอารถที่ดีมาขายให้เต็นท์
อันนี้เราไม่ได้โทษเต็นท์หรือโทษเต็นท์นะคือเต็นท์เนี่ย
ก็ดูแลให้เราดีมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เลยปรึกษากับพี่รณรงค์ว่าอยากจะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ซิ
เพราะว่าเนี่ยจอดอยู่อู่เนี่ยสองเดือนแล้วต้องผ่อนกุญแจเปล่าๆเนี่ย
ตั้งแต่เขาให้เปลี่ยนเครื่องสามแสนใช่ไหม ก็เลยจอดเลยจอดเลยค่ะ
ตอนนี้อยากอยากอะไรอยากอยากคืนอยาก ทำยังไงก็ได้ให้รถคันนี้มันออกไปจากชีวิตล่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้มันออกไปจากชีวิตสักทีนึง เออเอาไปเลย
อย่างนี้เขาเข้าข่ายยังไงบ้างฮะ คืออย่างแรกเลยนะครับ
ของการซื้อสินค้าและบริการเนี่ยมันจะมีเรื่องระยะเวลาอยู่
อย่างเช่นเราเป็นผู้ซื้อเนี่ยนะเราก็ต้องมีหน้าที่ตรวจสอบทรัพย์สิน
ตรวจสอบทรัพย์สินที่เราส่งมอบมันให้มันอย่างครบถ้วนแต่ด้วยความที่ว่าส่วนหนึ่งปัจจุบันเนี่ย
การซื้อขายสินค้ามันมีความละเอียดมากขึ้น มันมีความซับซ้อนมากขึ้น ครับ
เราก็ไม่ใช่ช่างยนต์จะได้ไปดูออกว่ารถตรงนี้สภาพมันดีไม่ดี อ่า
อย่างคุณอ้ำเนี่ยคุณอ้ำเห็นมันข้างนอกมันสวยเบาะมันสวยคุณอ้ำก็ซื้อแล้ว
คือต่อให้ดูเครื่องเราก็ไม่รู้นะจนกว่าเราจะได้ขับ
เพราะวันแรกที่เปิดเครื่องมาเขาก็สวยงามนะภายใน
มันล้างมามันก็สวยดิ ลูกค้าเห็นลูกค้าดูไม่เป็นลูกค้าก็ซื้อซื้อมาใช้เออ
ทีนี้ปัญหาคือพอมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยสินค้าที่เอามาขายเนี่ย
มันมีความสมบูรณ์แบบในการเอามาขายตามโฆษณาไหม อืม
ประเด็นอยู่ตรงนี้แล้วตัวทางรถมือสองเองเนี่ย
ก็รับประกันให้แค่สามเดือนผมก็ยังมองว่า
ทำไมต้องรับแค่สามเดือนเพราะสามเดือนเนี่ยมันเป็นระยะเวลาของคดีเรื่องช่อโกง
เลยไม่เลยอันนี้คิดเอาเองนะว่าเกี่ยวกับเรื่องคดีช่อโกงหรือเปล่าเลยรับประกันแค่สามเดือน
หมายถึงยังไงฮะคดี คือถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อขายของกันเป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ย
ไปซื้อกับคุณภาคภูมิ ถ้าในช่วง หนึ่งถึงสอง สาม เดือนเนี่ย ของมันมีปัญหา
ของที่ผมซื้อมันมีปัญหาคุณภาคภูมิอาจจะมาดำเนินคดีผมฐานฉ้อโกงได้ อืม
ซึ่งมันมีอายุความสามเดือนแต่พอพ้นไปแล้วสามเดือน คดีมันก็ขาดอายุความ
อย่างเช่นนะคุณภาคภูมิมาซื้อของกับผมเนี่ยวันสองวันแรกเจอเลยว่าสินค้ามีตำหนิ
ขอเปลี่ยนขอแก้ผมก็แก้ให้ตลอด จนสุดท้ายเนี่ยมันเกินสามเดือนผมไม่รับผิดชอบแล้ว
เวลาเราไปซื้อรถจากเขารถมือสองเขาจะรับประกันให้เรา

คุณอ้ำบอกว่าก็ไม่ได้โทษเต็นต์เสียทีเดียว
ก็ไม่ได้ต้นเพราะความจริงเขาก็รับผิดชอบอยู่ใช่ไหม

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ